พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาลสินค่ะมีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง
เหมือนกับเกิดอาการเครียดอยู่ดีเธอก็กรีดร้องเสียงดัง
โยนกระเป๋าโยนโทรศัพท์มือถือทิ้งไปดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ครับ
ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็เข้าไปช่วยเหลือนักศึกษาสาวที่กรีดร้อง
แล้วก็พยายามกระโดดไปบนถนนเพื่อให้รถชน
ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งจากประชาชนค่ะ
ว่าเห็นคนคลุ้มคลั่งกระโดดลงไปบนถนนจะให้รถชน
ก็เลยประสานไปยังสายตรวจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกาลสินหน่วยกู้ชีพกู้ภัย
ครูฝ่ายปกครองวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะเข้าให้การช่วยเหลือ
จากการตรวจสอบก็พบนักศึกษาสาวคนนี้ล่ะค่ะ
นั่งอยู่ที่พื้นข้างถนนแล้วก็กรีดร้องเสียงดัง
ทิ้งกระเป๋าทิ้งโทรศัพท์ไว้ข้างทางเหมือนกับโยนทิ้งเอาไว้
เจ้าที่พยายามสอบถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร
นักศึกษาสาวคนนี้ไม่ยอมตอบกรีดร้องอย่างเดียว
ตอบอะไรก็ร้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คนที่มาพบเห็นก็ช่วยปลอบปลอบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่นำโทรศัพท์ของนักศึกษาสาวคนนี้โทรไปหาแม่
ก็รู้ว่าน้องเนี่ยเขามีอาการเครียดเคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้ว
ตำรวจก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้เข้าช่วยเหลือแล้วก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
นะคะ เนี่ยเมื่อสักครู่แอบได้ยินเสียงกรีดร้องคนจะเข้าไปช่วยก็ก็ไม่ยอมอะก็สะบัดทิ้งอะ
จากการสอบถามคนเห็นเหตุการณ์เบื้องต้นนะคะก็รู้ว่าได้เห็นนักศึกษาสาวคนนี้ยืนคุยโทรศัพท์อยู่
จากนั้นก็ร้องไห้กรีดร้องเสียงดังแล้วก็โยนกระเป๋าโยนโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้
แล้วก็พยายามจะกระโดดลงไปบนถนนให้รถชน
คนที่อยู่แถวนั้นก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
พยายามจะห้ามพยายามจะช่วยปลอบ
พยายามจะถามถึงสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็น้องเขาก็ไม่พูดร้องไห้อย่างเดียว
จนก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนะคะ